มาดูคลิปนี้นะคะเป็นคลิปทะเลาะวิวาดกัน
แต่เป็นการทะเลาะวิวาสที่เงียบเลยนะคะ
เพราะว่าทั้งคู่ที่ทะเลาะกันเนี่ยเป็นผู้พิการทางการได้ยินและการพูดค่ะ
แต่เขาก็ทะเลาะกันแต่มันก็หนักถึงขั้นลงไม้ลงมือกันด้วยค่ะ

นี่ไงคะต้องมีคนไปห้าม
นี่ค่ะคือทั้งคู่เขาก็เป็นผู้พิการทางการได้ยินและการพูด

นี่คือก่อนที่จะ ก่อนที่จะตบตีกัน

ที่เขาทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันเรื่องอะไรนะคะ
คือเหตุการณ์มันเริ่มต้นแบบนี้ค่ะ
เพื่อนของผู้หญิงเสื้อสีดำแขนยาวอะค่ะ ครับ
เล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนที่นั่งอยู่เนี่ย

กระจอกสกปรก
แล้วก็มาด่าว่าเป็นคนชอบโกหกแต่ใช้คำแรง
เป็นคนขี้แยเธอก็เลยไม่พอใจเลยเนี่ยเดินไปถาม
เดินไปถามคนที่นั่งอยู่ว่าพูดจริงไหม

คนที่นั่งอยู่ก็พูดภาษามือบอกว่าฉันไม่ได้พูด

บอกมาสิว่านินทาตอนไหนที่ไหนยังไงอย่ามากล่าวหากัน
สุดท้ายกลายเป็นเปิดศึกกันแบบนี้ค่ะ
คนที่อยู่แถวนั้นก็มองกันนะคะ
คนก็ไปช่วยไปห้ามให้หยุดนะคะ
สุดท้ายเนี่ยตำรวจสายตรวจต้องมาระงับเหตุ
นี่ถึงจะจับแยกนี่คนก็ไปช่วยนะคะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนบุญสิริเขตพระนคร

เขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ย

ผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ที่ตู้ปรายศนีย์เขานั่งอยู่ก่อนนะคะ

ผู้หญิงเสื้อสีดำแขนยาวเดินมาพร้อมกับเพื่อนอีกคนนึง

ผู้หญิงเสื้อสีดำแขนยาวก็เลยไปคุยกับผู้หญิงที่นั่งอยู่ที่ตู้ปรายศนีย์เห็นไหมคะ

สุดท้ายก็ลงไม้ลงมือกัน
คือตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคนแถวนั้นก็ยังไม่ทันได้สนใจยังไม่ทันรู้
ว่ามีคนทะเลาะกันเพราะคนแถวนั้นบอกว่าเสียงมันเงียบ
ไม่ได้ยินเสียงคนร้องคนตะโกนอะไร
แต่หันไปดูอ้าวลงไม้ลงมือกันแล้วอะค่ะ

แต่ว่าไอ้คนถ่ายคลิปเนี่ยก็คงเป็น
ถ้าพี่คิดนะคงจะเป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
เพราะว่ามันมองตั้งแต่ผู้หญิงคนนี้เดินมา
ดึงแล้วก็พยายามโฟกัสภาพให้ชัดเจนน่าจะ
น่าจะดูว่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ที่ถ่ายนะ
แต่เนื่องจากว่ามันเป็นการต่อสู้เงียบ
มันไม่มีเสียงเอะอะโวยวาย
มันจึงกลายเป็นว่าไม่มีใครรู้

ไม่มีใครมองจนกระทั่งเห็นว่าเออมันมันคือการตีกัน
นี่นะคะคนแถวนั้นก็บอกว่า
ผู้หญิงสองคนนี้ค่ะก็เดินไปเดินมาอยู่แถวนั้นบ่อย
แต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่แถวนั้นจริงหรือเปล่า
หรือว่าแค่มาแถวนี้บ่อยนะคะ

ที่มีเรื่องกันถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะคะ
น่าจะเป็นการทะเลาะวิวาสที่เงียบที่สุด